คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของเลียงผา
สัตว์ใกล้ศูนย์พันธุ์สัตว์สงวนกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าเราก็รายงานข่าวมาตลอดนะคะ
เกิดเหตุการณ์ที่ไปฆ่าตัดหัวเลียงผา
แล้วก็ชำแหละเนื้อที่เขตอุทยานแห่งชาติ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็ยังมีการตามหาตัวคนที่ก่อเหตุอยู่

สารก็มีการอนุมัติหมายจับสองในพรานป่าชาวกะเหลี่ยง
ข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าแล้วนะคะ

มีการนำกำลังเข้าค้นบ้านเป้าหมาย

แล้วก็เชื่อว่าผู้ก่อเหตุที่ล่าเลียงผา

รวมถึงนำไปสู่การขอสารออกหมายจับ

สารก็มีการอนุมัติหมายจับสองคน
คือนายแฮซะจีบ้ง

เป็นสองพ่อลูกชาวกะเหลี่ยงบ้านโป่งลึกนะคะ
ข้อหาก็คือร่วมกันล่าสัตว์ป่า

และพกอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วหลังจากที่ก่อเหตุเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ทั้งสองคนยังคงหลบหนีอยู่นะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้รับการประสานนะคะ

ดำเนินคดีด้วยตัวเองที่บ้านโป่งลึก
เพื่อที่จะส่งมอบให้กับทางพนักงานสอบสวน

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ